ยังคงนำไปตรวจคัดกรองให้ให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วปรากฏว่าก็มีคน ตรวจพบเชื้อ
แล้วทำยังไงล่ะก็เราจะนำเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไปนะครับมีขั้นตอนที่ถูกต้องเลย
ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับยังเดินหน้าตรวจคัดกรองเชิงรุก
แล้วก็ที่สปสชนั้นจัดซื้อเองด้วย
โดยจะรับตรวจประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนต่อวันนะครับ
และยังพบผลตรวจว่ามีผู้ติดเชื้อทุกวัน
เมื่อทราบผลแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะแยกผู้ป่วยออก
และอธิบายขั้นตอนการดูแลตัวเองสังเกตอาการที่บ้าน
และมอบยาฟาวิพิราเวียนะครับให้กลับไปรับประทาน
หนึ่งในผู้ที่ทราบผลว่าติดเชื้อบอกแบบนี้ครับ
บอกว่างงมากเลยคุณวรพร ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าไปรับเชื้อมาจากไหน ค่ะ อืม
มีแค่อาการไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับ
ยังไปไหนมาไหนตามปกติอันนี้น่าเป็นห่วง
ตอนที่ตัวเองยังไม่รู้นะฮะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้อธิบายวิธีดูแลตัวเองนะครับ
มียาให้เขาบอกว่าขั้นตอนที่มาที่เนี่ยไม่ยุ่งยากเลยครับ
ขั้นตอนการตรวจหรือการมารับยาครับ ไม่ยุ่งยากฮะมี
มีใบรับรองมาแล้วก็มายื่นกับเจ้าหน้าที่ให้เขาทราบ
แล้วเราบอกอาการเขาเขาก็ยื่นมาให้เลยครับครับผม
สะดวกครับใช้ได้ครับโอเคครับบริการดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่ดูแลตั้งแต่ที่มาตรวจตั้งแต่
แล้วเขาแจ้งผลทราบปุ๊บ ทำให้เรารู้ด้วย
ว่าเราติด แฟนติดลูกติด ด้านแพทย์หญิงอลิส
การตรวจเชิงลุกของกรุงเทพมหานครว่า
การที่กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัย
จะตั้งหน่วยปฏิบัติ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ทีม

แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุผู้ป่วย

แล้วก็หญิงตั้งคันใน สองพันสิบหก ชุมชน
ใน ห้าสิบ เขตพื้นที่นะครับ
ดำเนินการไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุมชน
เป็นจำนวนประชาชนกว่า แปดหมื่น คน
ที่ไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็กลุ่มพันธมิตรสนับสนุน

ขอไปฮะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสาม คน พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด คนนะครับ
แล้วก็ได้มีการแยกนำส่งโรงพยาบาล
รวมถึงสถานกักตัวของชุมชน
และการรักษาตัวที่บ้านนะครับ

พันธมิตรของไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะ
ทุกหน่วยงานนะครับทุกองค์กรที่ให้การสนับสนุนนะครับ

ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะฮะ
และยังสามารถนะครับที่จะร่วมสนับสนุนนะฮะ

เพื่อจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าเบื้องต้น
ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เลขที่บัญชีนะครับใครฟังไม่ทันจะแคปหน้าจอก็ได้นะครับ

ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ